นี้ก็เกี่ยวกับเด็กครับแล้วเด็กกว่าเมื่อสักครู่อีก
คุณขวัญคุณน้ำแข็งอันนี้เป็นเด็กหกขวบกับสี่ขวบ
แล้วก็อยู่กับคุณย่านะคุณย่า ก็พาไปดำนา ค่ะ
ระหว่างไปดำนาไปปักต้นนาอะไรปรากฏว่าหลานก็ไปเล่นกัน
คลาดสายตาคุณย่าครับ หลาน นี่ดูสิผ้าขาวแบบนี้ ไม่ดีอีกแล้ว
ข่าวไม่ดีฮะหลานคนเล็กจมน้ำคุณผู้ชม
อยู่ในพื้นที่บ้านดอนยานางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ
ตำรวจกับแพทย์เวร แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปร่วมกันชันสูตร
ร่างของน้องทายหรือว่าเด็กชายธีรวัตรอายุสี่ขวบ
ที่ชาวบ้านช่วยกันงมค้นหานำร่างขึ้นมาจากสระน้ำกลางทุ่งนา
แล้วสระเนี่ยลึก สองถึงสาม เมตรครับตามตัวน้องเขาก็ไม่ได้มีบาดแผลอะไร
คุณย่าของน้องทายเนี่ยชื่อคุณย่าสมปองอายุหกสิบเอ็ดปี
บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ไปรับหลานชายสองคนเนี่ยคุณย่าโอ้โห
แววตาเหมือลอยแล้วคุณผู้ชม แทบไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ย่าสมปองเนี่ยก็บอกว่าไปรับหลานมาจากโรงเรียน
แล้วก็พากันมาปักดำนาตนเองเนี่ยก็เผลอทำงาน
เผลอดำนาไปจนไม่เห็นหลานทั้งสองว่าไปเล่นน้ำอยู่ตรงสระกลางทุ่งนา
กระทั่งน้องทายเนี่ย หลานคนเล็กนะพลัดตกจุดน้ำลึกไป ค่ะ
ตัวพี่ชายก็คือหลานคนโตพยายามเรียกให้คนไปช่วย
ไม่ทันซะแล้วครับ คุณย่าสมปองเล่าให้ฟังอีกว่า
ก็ต้องเลี้ยงหลานสองคนมาตั้งแต่เกิดเพราะว่าพ่อแม่ของหลานเนี่ยเขาแยกทางกัน
แล้วสามีของคุณย่าสมปองเนี่ยก็เสียชีวิตไปเป็นสิบปีแล้ว
ก็เลยอยู่กันลำพังสามคนนี่แหละหลานสองแล้วก็คุณย่าหนึ่งคน
ทำนาหาเลี้ยงชีพไปไม่คิดเหมือนกันว่า
จะมาเสียไปหนึ่งชีวิตก็คือหลานคนเล็กแบบกระทันหันแบบนี้ครับ
ยายก็ถอนก้าอยู่ตรงโน้นแล้วทีนี้ก็บอกว่า
อย่าลงมาตะก้านะเดี๋ยวลุงสิทธิ์จะตีเอา
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาน้องมาเล่นตรงนี้
ก็นึกว่าเขามาเล่นตรงนี้แล้ว
สักพักหนึ่งได้ยินเขาไปตะโกนถามยายยายไอ้พาจมน้ำ
ยายมาช่วยหน่อยสิหนูก็วิ่งมาวิ่งมาโดดลงไปหนูก็จะตาย
ก็ขึ้นมาเลย แสดงว่า พอหลานคนโตเรียกเนาะ
ยายก็ทิ้งก้าเลยเนาะ
ก็วิ่งมา วิ่งมาวิ่งมาก็ลงไปงม
ลงไปงมยายก็หายใจไม่ออกยายก็ขึ้นมาไปตามน้องมาช่วย
พ่อติดคุก แม่เขาก็ไม่รู้ไปไหนเขาทิ้งไว้ตั้งแต่แบบ
โอ้ยายก็เลี้ยงมาตลอดเนาะ
โอ้โหน่าเห็นใจคุณย่าสมปองจริงครับคุณผู้ชมฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ฝากกรณีนี้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เตือนไปยังผู้ปกครองด้วย
ว่าต้องดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดอย่าให้คลาดสายตาเลย
ยิ่งช่วงนี้มีฝนตกในหลายพื้นที่
ก็อยากจะให้งดลงเล่นน้ำตามอ่างเก็บน้ำหรือว่าลำห้วยต่าง
เพราะว่าปริมาณน้ำก็จะสูงขึ้น
และบางจุดเนี่ยก็มีน้ำไหลเชี่ยวด้วยครับ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ